มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

กลับมาสู่รายการ มูไนท์ไม่เชื่ออย่ารบหลู่

เมื่อสักครู่นี้คุณกุ้งนะฮะก็พูดถึงเรื่องราวขององค์หญิง องค์หญิง
ซึ่งเป็นเรื่องราวไม่เชื่ออย่าลบหลู่

ถ้าเป็นมดดำกับพี่หนุ่มจะตามหาว่าองค์หญิงคือใครอะไรยังไง

ไม่รู้ว่าต้นกำเนิดมาจากไหนเหมือนกัน

คือตอนนั้นคุณตาเสียไปแล้ว

หลายปีแล้วแล้วมีวันหนึ่ง

ตอนนั้นแกแย่มากเหมือนร่างกายจะไม่ไหว
เหมือนแค่เดินเก้าสองเก้าก็เหนื่อยแล้วอะ

เพราะว่าพ่อใหญ่เขาเรียกพ่อใหญ่อะ

พี่ปูก็คือเป็นผู้จัดการของน้าจิ้งหลีด
แต่ช่วงเวลาที่น้าปูมาทำงานนี้
คุณตาไม่อยู่แล้วคือไม่รู้จัก
ผมก็เข้าไปไปคุยเขาก็นอนอย่างเงี้ยนอนแล้วแบบ

พ่อใหญ่ผมเขาจะมีอมิตพุทธท่าเขาจะมีท่า

ก็คุยกันว่าพ่อใหญ่เหรอเนี่ย
เป็นเสียงน้าปูเนี่ยแต่เสียงจะยืดใหญ่

ก็ ญาติแม่มึง เขาให้กูลงมาบอก
ญาติแม่มึงก็หมายถึงองค์หญิงอะ
สื่อมาให้ตาเนี่ย ลุงมาบอก

ลงมาบอกว่าตอนนี้น้าเนี่ยที่กำลังแย่อยู่เนี่ย
สาเหตุเนี่ยเกิดจาก พี่มันที่เสียไปแล้วอะ

องค์หญิงก็เลยให้พ่อใหญ่ลงมา

ว่าน้าคนที่เสียไปแล้ว เขาเหงาจะเอาไป

เขาเป็นคู่กันเลยแบบกินเหล้ากินด้วยกัน

ไปแล้วสองเหลืออีกหนึ่งจะเอาไปให้ด้วยให้ได้

เขาก็บอกว่าบอกให้ลูกสาว
ลูกสาวของคนที่เสียน้าคนที่เสียแล้วเนี่ย

ให้น้าได้อยู่ช่วยช่วยแม่
คือช่วยแม่ผมทำงานก่อนอะไรอย่างนี้

ก็บอกก็รออีเรียน
เรียนก็คือยายยายผมนี่แหละ

ไม่รู้ผมถามเลยนะเพราะว่า
ตาผมชอบกิน บอกพ่อใหญ่
เนี่ย คุยอย่างเงี้ย
บอกโอ้ถ้ารอพวกมึงกูไม่ได้กินหรอก
เพราะว่าเวลาเราทำบุญให้อะ

ร้องไม่ไหวกูก็อาศัยเพื่อนกูเนี่ยจิ๊บจับจิ๊บจับ

อะไรอย่างเงี้ยโอ้เนี่ยเยอะไปหมด
ก็คือว่าเพื่อนเขาเนี่ยมีคนถวายมาก็ไปแบ่งกันกินบ้างอะไรบ้างเขาพูดประมาณนี้

ก็คือหมายถึง ญาติของบ้านอื่นอะ

แสดงว่าตั้งโต๊ะไหว้เขาได้กินกันจริง

โอเคนะฮะนั่นก็คือเป็นเรียกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่แล้วก็

เขาบอกว่าคุณมีพระดีที่ห้อยติดตัวอยู่ตลอดเวลามีพระอะไร
มีหลวงพ่อกลวยครับหลวงพ่อกลวยวัดโคสิตาราม

จริงแล้วมีอยู่สาม สามองค์ครับ

ที่ผมคล้องเนี่ยก็จะเป็นวัดแถวบ้านนี่แหละครับ
มาจากบ้านคือวัดหลวงพ่อกลวยโคสิตารามก็อยู่ที่ที่จังหวัดชัยนาทเหมือนกัน
แล้วก็อีกองค์หนึ่งก็จะเป็นหลวงพ่อโต
หลวงพ่อโตวัดวิหารทองครับ
แล้วก็มีล็อกเก็ตรูปพ่อกับแม่ครับ พ่อกับแม่ ครับนี่คือหลวงพ่อกลวย ใช่ครับ

ตั้งแต่เด็กๆอะแล้วก็แบบพ่อให้คล้องแล้วก็คล้อง ผมก็คล้องมาตลอด ตั้งแต่อายุประมาณเท่าไหร่

ชีวิตดี รุ่งเรืองได้ออกอัลบั้มแรก
ก็คือสืบเนื่องทั้งไม่ว่าจะทั้งองค์หญิงด้วย
หรือทั้งพระที่เราคล้องด้วย
พี่กุ้งชอบได้อะไรแปลกใช่ไหม
บางทีก็ได้บ้านพร้อมที่ดินอะไรก็ได้ไหม บ้านที่อยู่ปัจจุบันนี้บ้านไม้สักอะ มันก็
บ้านไม้สักนั้นจริงแล้วก็คือผมมาปลูกแต่ผมได้ที่ดินมา
ได้ที่ดินมาฟรี จากแม่ยกเนี่ยนะ ครับได้ที่ดินมา จากพ่อบุญธรรมครับพ่อบุญธรรม
พ่อบุญธรรม พ่อสมหมาย แกก็แบบว่า เออรักเราและรับเราเป็นลูกบุญธรรม
ก็เลยแบบว่า ให้สมบัติเนี่ยให้ ก็ ประมาณสี่ไร่ครึ่งครับแต่มันติดสายเอเชีย กี่ ไร่
ติดเลย ที่ผมไปใช่ไหม โอ้ติดเลยนะฮะแต่ทีนี้เนี่ยเห็นบอกว่าคุณเนี่ยนะฮะ ที่ไซเซีย ใช่ครับใช่ครับ
ห้อยหลวงพ่อกลวยมาตลอด จนกระทั่งครั้งหนึ่งเนี่ยคุณ หยุดห้อยถอดออก
ชีวิตคุณจากดีๆเนี่ย ตกต่ำเลย มันจริงเหรอ?คือช่วง
ช่วงนั้นสร้อยมันมีปัญหาก็เลยสร้อยออก ก็เลยก็เลยไม่ได้คล้องก็คล้องอย่างอื่นอะไรเงี้ย เออ
ช่วงนั้นมีปัญหา มีปัญหาเลยผมมีปัญหากับบริษัทเดิมที่พี่ทำงานอยู่ มีแต่ปัญหาเข้ามาเลย
ถึงกับขั้นฟ้องร้องเลยอะ เพราะคุณถอดพระออกเนี่ยนะ
คือตอนนั้นผมก็ไม่ได้ไม่ได้นึกถึงข้อนี้หรอก แล้วก็ ลิเกก็บางทีก็เล่นสนุกบ้างไม่สนุกบ้าง ซบเซาบ้างอะไรเงี้ย อืม
จนแฟนแฟนแฟนแฟนลิเกเนี่ยเขาทักเขาบอกว่าเอ้ยกุ้ง พี่เคยเห็นกุ้งคล้องพระองค์ไหนอยู่ตอนนั้นที่ที่สวยๆองค์นั้นน่ะ กับสร้อยเส้นเนี้ย
คือตอนนั้นกุ้งโชคดีมากเลยนะ แต่ตอนนี้พี่ไม่เห็นขององค์นี้เลย
ก็เลยไปเอากลับมาห้อยใหม่ เป็นยังไงพอกลับมาห้อยปุ๊บ กลับขึ้นมาเลย กลับมาห้อยใหม่ ก็ชีวิตก็ดีขึ้นมา เรื่อย ๆครับ แค่นั้นเองครับ ครับ ดี ขึ้นเลย เพราะจากแฟนคลับทักแค่นั้นเอง พี่กุ้งพี่ กุ้งเชื่อว่าพุทธคุณของหลวงพ่อกวยเนี่ย ท่านดีทางไหนทางด้านไหนบ้าง
ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เมตตามหานิยมทำให้ ใครเห็นเราก็แบบชื่นชอบอะไรเงี้ยอืมอืมอืมอืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง อาจจะเกี่ยวกับเรื่องแคล้วคลาด ปลอดภัยด้วย เพราะว่าผมเคยประสบอุบัติเหตุอืม อืม

คือรถวิ่งมาด้วยร้อยกว่า
แล้วมอเตอร์ไซค์ตัดหน้า คนขับรถก็แบบ หักออกขวา

แล้วเขาก็สะบัด หน้ารถกลับมา

แล้วก็กระเด็นหมุนขึ้นมาบนบนถนน

นั่นคือคุณเลยคิดว่าน่าจะเกิดจากหลวงพ่อกลวยที่ช่วยคุณไว้ ใช่

โอ้โหมีคนในคณะคุณจะตามหาหลวงพ่อกลวยกันยกใหญ่เลย

ต้องบอกว่าไม่ใช่ดังแค่แค่คนในคณะนะจริงๆแล้วอะ
คนในวงการนี้ก็หลายคนที่แบบอยากได้หลวงพ่อกลวย

พี่โป้งเหน่งเชิญยิ้มได้ข่าวว่ากุ้งมีหลวงพ่อกลวย
มีอะไรเขาเรียกว่ากระดานชนวนหลวงพ่อกลวยใช่ไหม
พี่อยากได้มากเลยอะไรอย่างนี้แกไลน์มาบอก

แสดงว่าพี่กุ้งตั้งแต่หลวงพ่อกลวยพี่เชื่อมาก

ก็มีครับส่วนใหญ่เนี่ยเป็นพระที่เป็นพระเก่า

พี่กุ้งทุกครั้งไปเล่นลิเก
ก็จะมีแหม่ยกมีแฟนคลับเอาพระมาให้

ก็เยอะเหมือนกันครับ เอาไปทำอะไรหมดพี่

บางทีก็เป็นพระพุทธรูปเอามาให้
บางทีไปตามวัดต่างอย่างนี้

ให้ของดีให้พระมาแล้วก็เก็บไว้

ที่เขานับถือพระองค์ไหนเขาก็จะเอามาให้
ให้เราแบบให้เราไปป้องกันตัวอะไรอย่างนี้

มีสิ่งหนึ่งนะฮะที่พ่อแม่พูดกับคุณกุ้งเสมอ
คือ คุณเนี่ย เป็นลูกของพระ
คือก่อนที่ผมจะเกิดเนี่ยพ่อกับแม่เขาไปบนไปบนพระไว้
ก็เป็นพระหลวงพ่อหมอหลวงพ่อหลักเมือง
คือจังหวัดชัยนาธเนี่ยอำเภอสรรบุรีเนี่ยเป็นเมืองลูกหลวง
ช่วงที่พม่ามาตีแล้วพระทุกองค์ที่อยู่ในระแวกนั้น

มีเหลืออยู่องค์เดียวที่อยู่ตรงนั้นก็คือหลวงพ่อหมอ
คือหลวงพ่อหมอแต่จริงนอกเหนือจากองค์หญิงแล้วเนี่ย
หลวงพ่อหมอนี่ก็เป็นอีกอีกองค์หนึ่ง
ซึ่งทางที่บ้านคุณเองเนี่ยก็จะมักจะไปบนบานสารกล่าวอยู่เสมอ
ต้องบอกว่าวัดในในเขตบ้านผมเนี่ย
มีหลวงพ่อดังแล้วก็เป็นที่นับถือมาก

เวลาของหายเนี่ยเขาจะบน
เดี๋ยวได้เลย ขอให้เจอย่าผมทำสร้อยตกไปในสั่งข้าว

ที่สั่งข้าวกับทองเนี่ยมันสีเดียวกัน

ไม่น่าจะเจอน้าน้าผมนี่กำลังอาบน้ำอยู่

อปุ๊บ ล้วงไปใต้น้ำได้เจออะ
มันไม่น่าเกิดขึ้นได้ คุณเคยไปบนอะไรกับหลวงพ่อหมอแล้วสำเร็จบ้าง ส่วนใหญ่
ว่า ของหายมีของหาย
แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างนี้
ก็แก้บนด้วยหัวหมูบ้าง พวงมาลัยบ้าง
อีกวัดหนึ่งที่ที่ดังก็คือหลวงพ่อหลวงพ่อโต
วัดวิหารทองอันนี้ อยู่ใกล้ๆบ้านมากอยู่ตรงข้าม
ใครที่ไปสาบานที่นั่นอย่าได้ไปสาบาน
มีคนที่แบบว่ารักของที่วัดไป

ในยุคที่หลวงพ่อยังมีชีวิตอยู่

แล้วเขาจัดงานวัด จุดพลุที่วัดอะ
และผู้ที่วัดไปตกใส่หลังคาบ้านเขาไฟไหม้
คนก็วิ่งมาบอกมาบอกว่าผู้ที่วัดไปตกหลังคาบ้านเขาไฟไหม้
เขาบอกว่าหลวงพ่อโตเนี่ย ใช้จีวร
สะบัด สะบัดจากที่ที่วัดเนี่ย ไฟที่นู่นหยุด

วันนี้สองเบรกเต็มๆกับคุณกุ้งสุธิราช

นะฮะ สุดท้ายวันนี้ที่คุณสำเร็จทุกอย่าง
เป็นลิเกคณะที่ไฮเทคที่สุดในประเทศไทยตอนนี้
คุณเชื่อว่าเพราะเป็นสิ่งที่มองที่คุณมองไม่เห็นหรือเปล่า
ผมเชื่อเลยล่ะผมเชื่อเลยว่า
ชีวิตผมเนี่ยที่เกิดมานอกจากมีคุณพ่อคุณแม่
ที่สนับสนุนที่เลี้ยงดูเรามาแล้วก็
ให้อาชีพสอนวิชาอะไรต่าง
ไม่ว่าจะเป็นองค์หญิงไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อหมอหลวงพ่อโต
หลวงพ่อกลวยนะครับแล้วก็เรียกได้ว่ามันเหมือนเป็นเครื่องเตือนใจ
เหมือนเป็นพลังเป็นพลังทำให้เรารู้สึกว่าเรามีของดีคุ้มครอง
เรามีสิ่งที่ดีที่อยู่กับตัวเรา ครับ

ก็ตอนนี้ก็มีผลงานเพลงครับเพลงล่าสุดก็เพลงธาตุมนต์คนดีนะครับ

ธาตุมนต์คนดี ทำไมต้องเป็นธาตุมนต์คนดี? ครับ
เหมือนกับว่าเหมือนเป็นรักแรกพบอะเวลาเราเจอเจอคนที่เราถูกใจอะ
แค่แค่เขาหันมาเห็นหน้าเราเราไปจ้องหน้าเขาเนี่ยเราหลงเขาแล้วอะ

เกิดเป็นรักรักแรกเจอ เธอ จะรู้ตัวไหมละนอ
ก่อไฟรักจนเต็มอุรา โดนมนต์คาถา ให้หลงรักจนงมงาย อืม เอา
ครับและนี่คือเรื่องราวไม่เชื่อลบหลู่นะฮะ
รวมไปถึงของดีทีเด็ดของคุณกุ้งสุธิราชนะครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณมากนะครับคุณกุ้งครับ

เราจะพาคุณผู้ชมไปหานางฟ้าครับ